มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเกี่ยวกับรถเหมือนกันถามดอมถามคุณผู้ชม
นึกถึงรถกระบะที่มีแคปนะดอมว่านั่งได้เต็มที่
แค่ข้างหน้านะไม่รวมท้ายกระบะนะประมาณสักไม่เกินกี่คน
สามคนนี่ก็แน่นแล้วนะ ใช่แต่ว่าให้ดูค่ะกระบะคันนี้คุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยที่เจ้าหน้าที่กำลังขับไล่ล่าขับตามอยู่เนี่ยนะ ครับ
เขาเป็นแรงงานเมียนมาหลบหนีเข้าบ้านเรามาแล้วดอมเชื่อไหม
ที่แคปอย่างเดียวที่ดอมบอกว่าสามคนก็แน่นแล้วเนี่ย
อันนี้รวมที่คนขับกับที่ข้างหน้าด้วยอัดอยู่ในนั้นน่ะสิบคน
เฮ้ยอัดไปยังไง ต้องนั่งตักกันแล้ว จริงคือไม่รู้อีท่าไหนมีกระเป๋าด้วยนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูอันนี้คือตอนที่ตำรวจกำลังขับไล่ล่า
ตำรวจทางหลวงอายุทยาเนี่ยนะคะเขาเจอกระบะโตโยต้าสีดำมีแคปเนี่ย
คันนี้ขับมาด้วยความเร็วเลยมาถึงตรงจุดนี้ถนนสายเอเชีย
กิโลเมตรที่สี่สิบเจ็ดที่อำเภอมหาราชของอายุทยา
ส่งสัญญาณให้หยุดแล้วนะแต่คนขับไม่หยุดค่ะ
ตำรวจเนี่ยโอ้โหต้องมากันห้าคันเลย
ไปบล็อกซ้ายบล็อกขวาบล็อกหน้าบล็อกหลัง
เอาให้หมดเลยอะ สุดท้ายหนีไปไหนไม่รอดอะเออ
เพราะว่าอยู่ตรงกลางเลยโดนรถตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว
เขาลงมาจากรถค่ะแล้วโอ้โหพอดูในรถนะ
เนี่ยกระบะเนี่ยเป็นกระบะสี่ประตูเนี่ยมีแคปแบบนี้
มีแรงงานเมียนมาทั้งหมดสิบชีวิตอัดอยู่ในนั้นนะคะ
โอ้ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้นะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อตอนเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาเลย
คนขับรถเนี่ยคือนายอ้ายหอมอายุสามสิบสองปีค่ะ
แล้วก็มีแรงงานเมียนมาอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบเนี่ย
รวมอยู่ทุกคนไม่ได้มีหนังสือเดินทาง

คือถ้าลักลอบเข้ามาแบบนี้ก็คือเข้ามาแบบผิดกฎหมายแหละ
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องไปดูนะตอนที่ไปถึงสถานีตำรวจ

ทีละคนทีละคนทีละคนดิฉันนึกภาพนะ

ทำไมลงมาอีกลงมาอีกนึกถึงเหมือนกับแบบผีปอบลงตุ่มลง

ลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยค่ะคุยกับคนขับ
นายอ้ายหอมเขาบอกว่าผมไม่ได้รับว่าจ้าง
จากคนคนหนึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ให้ไปรับแรงงานพวกนี้ที่ริมถนนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้ค่าจ้างหัวหนึ่งเลยนะ สี่พันห้าร้อย บาท
ถามว่าไอ้หอมได้หมดเลยเหรอบอกเปล่าผมไม่ได้หมดหรอก
จริงผมได้ต่อหัวประมาณสัก สองพัน กว่าบาท

ใช่ค่ะเพราะรวมสิบคนแล้วก็ถือว่าเที่ยวนึงเขาก็ได้ประมาณ สองหมื่น บาท
ครับ จุดที่ไปรับคือเชียงใหม่ใช่ไหม

ทีนี้ เขาบอกว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการจ้างเพื่อนนะ
เขาจ้างเพื่อนอีกหมื่นนึงเนี่ยให้เป็นเหมือนกับเป็นสเกาะเป็นรถอีกคันหนึ่ง
คอยขับนำหน้า อ๋อขับนำหน้าดูว่ามีด่านหรือเปล่า
ถูกแล้วถามว่าตำรวจถามว่าทำไมอัดอยู่ในนี้กันหมดเลย

คันนั้นเขาแค่นำทางอย่างเดียว

แต่ท้ายที่สุดเนี่ยอ้ายหอมก็โดนจับนะคะ
ถามว่าทำทำไมบอกผมตกงาน

แล้วเนี่ยผมทำแบบนี้นะเที่ยวหนึ่งผมได้สองหมื่นใช่ไหม

มันก็เป็นรายได้พอสมควรเลยแหละดีพอสมควร
ส่วนแรงงานเมียนมาพวกนี้เขาก็ยอมรับค่ะว่า
เมื่อวานนี้ลักลอบเข้าไทยมาทางช่องทางธรรมชาติ

เดินทางมาจากท่าขี้เหล็กของเมียนมาเนี่ย
แล้วก็มาเข้าทางเชียงรายจ่ายค่าในหน้าไป
จริงเขาจ่ายไปคนละหมื่นห้าเลยนะ

ตำรวจก็คุมตัวแรงงานทั้งหมด

ส่งสพมหาราชแล้วก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายนี่ดูสิ
ตอนที่มานั่งเรียง กันเนี่ย โอ้โหเรียงกัน

ให้มาขับรถขนแรงงานผิดกฎหมายเนี่ย